เดินทางมาที่สวนกระท้อนของนายอนุวัฒน์โตสวัสดิ์หรือสวนผู้ใหญ่หนึ่ง
อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลตะลุงอำเภอเมืองลบบุรี
พร้อมเป็นประธานในการจัดการแถลงข่าว

ของดีเมืองลบบุรีครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้า

เพื่อเผยแพร่ผลผลิตกระท้อนของดีอำเภอเมืองลบบุรี
ซึ่งเป็นผลไม้จีไอของจังหวัด
ที่ให้อยู่ในความนิยมของตลาด
ส่งเสริมให้เกษตรกรได้ตระหนักถึงความสำคัญของการปลูกไม้ผล
สามารถยึดเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริมของเกษตรกรได้
ภายในวันงานจะมีชาวสวนกระท้อนที่นำกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้าย
พันอีล่า พันนิ่มนวล และพันทับทิมมาจำหน่าย
พร้อมทั้งผลิตภัณฑ์จากกระท้อนหวานเมืองลบบุรี
การแปรรูปกระท้อนได้แก่กระท้อนลอยแก้ว กระท้อนกวน กระท้อนทรงเครื่อง
จำหน่ายให้เลือกซื้อหาไปรับประทาน
และเป็นของฝากจากจังหวัดลพบุรีอีกด้วย